วันนี้เก็บตกวันพระใหญ่ไหมคุณผู้ชมดูกันหน่อยวันวิสาขบูชานะคะ
ตามไปดูคนดังเขาเข้าวัดทำบุญกันค่ะ

ทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดพระยาสุเรนค่ะ
แล้วทุกครั้งนะคุณนะที่เราเห็นเบลล่าเนี่ยไปเข้าวัดทำบุญ
มีเสียงชื่นชมเธอตลอดเลยในเรื่องของการแต่งกายที่สวยงามแล้วก็เหมาะสมมากเลยนะ
ในครั้งนี้ค่ะเธอมาในชุดไทยจิตรดาสีขาวเรียบร้อยเลยค่ะ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะก็ไม่ได้มีญาติโยมหรือว่าแฟนคลับตาม
มาร่วมบุญกันแบบหนาตาเหมือนที่ทุกครั้งนะคะ
กาดไม่ตกค่ะแฟนก็ร่วมอนุโมทนาบุญทางช่องทางโซเชียลกันไปก่อนนั่นเองนะคะ
ซุปเปอร์สตาร์ตลอดการเลยนี่พี่เบิร์ตค่ะ
พี่เบิร์ดทงชัยก็ขอเข้าห้องพระที่บ้านนี่แหละค่ะไหว้พระสวดมนต์เลย
พี่เบิร์ตเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าวันมงคลของพวกเราวันวิสาขบูชา
ร่วมกันขอพรขอให้พระคุ้มครองทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะสาธุด้วย
ไม่ได้ออกไปไหนเนาะกลัวจันทคาตกัน

เมื่อวานนี้เหมือนว่าใครหลายคนมีความเชื่อว่าห้ามโดนแสงจันทร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

พิจิกพฤศพวันจันทร์วันพุธ
ใช่นะคะก็มีบทสวดว่ากันไปเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ